ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ศึกฟุตบอลโตโยต้าพรีเมียครับ สองพันสิบหก นะครับ
แล้วก็เป็นการเจอกันของทีมแชมป์ไทยลีก

จะเจอกับทีมจากสโมสรของญี่ปุ่น
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ที่ได้รับรองจากสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่ได้จัดการแข่งขันขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้า
จนมาถึงปีนี้เข้าสู่การแข่งขันในครั้งที่เจ็ดแล้ว
โดยฟุตบอลรายการนี้ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรายการในประเทศไทย
ที่นำทีมแชมป์ลีกครับจากประเทศไทย มาพบทีมสโมสรชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น
ต้องการให้วงการฟุตบอลไทยได้มีการพัฒนาต่อยอด
ได้เรียนรู้ในการเจอทีมจากประเทศญี่ปุ่น
รูปแบบการแข่งขันรวมไปถึงแนวทางการเตรียมทีม
จนทำให้ทุกวันนี้ทีมจากสโมสรไทยได้มีพัฒนาการ
จนขึ้นมาเป็นทีมที่มีศักยภาพตามวัตถุประสงค์ที่ได้เริ่มจัดการแข่งขัน
พรีเมียร์คัพนี่ก็ถือว่าเป็นการจัดเพื่อต่อยอดให้กับทีมฟุตบอลในสโมสรของเมืองไทย
ได้มีการพัฒนาในการเล่นในสู่ระดับสโมสรในระดับเอเชียนะฮะ
จะสังเกตว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีที่

ไม่ว่าจะเป็นตัวของนักเตะเอง
ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยจากปีแรกๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ไปเจอทีมคู่ต่อสู้จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราสู้ไม่ได้เลย
ฉะนั้นการยกระดับมาตรฐานในเกมการแข่งขันของสโมสรในเมืองไทย

แล้วก็เป็นการจุดประกายกระแสให้กับประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศ
ได้รู้ว่าสโมสรเมืองไทยนั้นมีการพัฒนาไปในรูปแบบไหน
สโมสรในประเทศญี่ปุ่นที่มาทำการแข่งขันบ้านเรานั้น
นักฟุตบอลเขาพัฒนาแบบไหนรูปแบบการบริหารการจัดการเป็นยังไง
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยสำหรับโตโยต้าพรีเมียร์คัพครับ
สำหรับในปีนี้จะทำการแข่งขันในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ที่สนามสุพัชราไสย
ที่ได้ลงแข่งขันเป็นครั้งแรกพบกับซานเฟชเช่ฮิโรชิมา

แน่นอนว่าเกมคู่นี้เป็นเกมที่แฟนฟุตบอลไทยจะห้ามพลาดเป็นอันขาด
เพราะนอกจากเกมนี้จะเต็มไปด้วยคุณภาพของการเล่นของทั้งสองทีมแล้ว
นัดนี้จะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีของสโมสรทั้งสองชาติด้วยเช่นกัน

แล้วก็เป็นแชมป์โตโยต้าไทยลีกถึงสี่สมัยด้วยกันนะครับ

ฉะนั้นเนี่ยมาเจอกับเบอร์หนึ่งของเจลีก
ซึ่งถือว่าเป็นฟุตบอลที่ถ้าเป็นอดีต
ต้องบอกแล้วเลยว่าเราอาจจะเป็นรอง

แต่ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าฟุตบอลนั้น ความสนุกตื่นเต้น

แล้วก็โดยเฉพาะกองเชียร์ซึ่งมีสีสันมากมาย
ฉะนั้นผมบอกเลยเป็นเกมที่คุณผู้ชมนั้นพลาดไม่ได้

ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเปิดช่องดู เกริกชัยคุณโทข่าว